ข่าวแรกจะพาท่านไปหนองบัวลำพูก่อนเลย
ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะครับ
เงินมากเงินน้อยความปลอดภัยในการทำงานต้องมี

คุณลุงท่านนี้มีอาชีพเผาถ่าน

เข้าไปเลี้ยงท่อนไม้ในเตาปรากฏว่า

มันพังถล่มลงมาทับท่านครับขออภัยนะฮะ
ท่านคอหักเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ

บริเวณทุ่งนาบ้านห้วยว่า

นะครับข้างในเนี่ยมีเตาเผาแบบแบบเป็นโพรงดิน
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเตาหลุมนะครับหรือเตาผีน่ะ
พังถล่มลงมาทับคุณลุงมนูลบุญยืนอายุห้าสิบห้าปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในเตาครับสภาพท่านคอหักตัวเริ่มแข็งแล้วนะ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่เมื่อคืนแหละ
ลูกชายของผู้ตายเล่าแบบนี้บอกว่าพ่อมีอาชีพเผาถ่านขาย
เมื่อคืนพ่อไม่ได้กลับบ้านเช้ามาออกตามหาสิออกตามหาตามหาพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นเตาเผาถ่านมันถล่มลงมาครับแล้วเจอพ่อเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ในเตาเผา
คิดว่าระหว่างที่พ่อเนี่ยเอาไม้เข้าไปจัดเรียงในเตาเผานะคุณผู้ชม
ไม้มันอาจจะไปกระแทกเอาเตาและคราวนี้พังถล่มลงมาทับพ่อเสียชีวิตครับ
คือครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
หลังจากเขานำศพไปชนะสูตรแล้วก็มอบร่างให้กับครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ใครมีอาชีพเผาถ่านใช้เตาหลุมเตาผีแบบนี้
ลองดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์หน่อยก็แล้วกัน
เพิ่มความระมัดระวังในการทำงาน
หรือการใช้อุปกรณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะคะ